แต่วันนี้ไม่ต้องรออีกไกลเรามีคลิปดีมาให้คุณผู้ชมได้ดูกันก่อน
เป็นคลิปน่ารักที่ตอนนี้ชาวเน็ตแห่ชื่นชมพ่อหนุ่มคนนี้เหลือเกิน
ทำไมล่ะมันมีเรื่องอะไรประทับใจขนาดนั้นไปดูเลยค่ะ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
เชียลเห็นแล้วก็ชื่นชมแล้วก็ประทับใจในตัวพ่อค้านะ
เขาบอกว่าพ่อค้าเนี่ยเห็นน้องผู้ชายคนนี้มากับคุณยาย
มาเดินตลาดอยู่แล้วก็เลยเรียกมาอ้าวขอมอบรองเท้าให้โดยไม่คิดเงิน
แต่แลกกับขอกอดหนึ่งครั้งแล้วเขาก็เป็นคนโพสต์คลิปนี้พร้อมกับแคปชั่นว่า
บนโลกใบนี้คนรวยมีน้อยคนจนมีมากผมยังไม่รวยแต่ผมให้ได้
รอยยิ้มมีค่ามากสำหรับเด็ก
โอ้โหผมว่านะรวยหรือจนอันนี้ผมไม่รู้นะเจ้าของที่เขาให้รองเท้าไป
แต่เขาเนี่ยนะรวยน้ำใจอย่างมาก
ถูกต้องเลยนะคะให้สิ่งที่เชื่อว่าเป็นประโยชน์แล้วก็สำคัญกับเด็ก
ดูสิเด็กเขาได้มีรองเท้าใส่ไปโรงเรียน
รองเท้าใหม่เขาก็จะต้องมีความสุขมีความภูมิใจ
แล้วการกอดเนี่ยก็คือการถ่ายทอดพลัง
ไม่ว่าจะเป็นเด็กเป็นผู้ใหญ่ผู้หญิงผู้ชายอะ
ด้วยความจริงใจดิฉันเชื่อว่าสัมผัสได้จริง
พอโพสต์คลิปนี้ไปแล้วเนี่ย
ไม่ถึงหนึ่งวันนะคุณผู้ชมมีคนเข้ามาชมกว่าสองล้านวิว
แล้วชาวเน็ตเนี่ยค่ะก็ไปแสดงความคิดเห็น
ดูแล้วยิ้มตามน่ารักทั้งคนให้และคนรับ
คนดูก็ชื่นใจไปด้วยนะคะ
บางคนก็บอกว่าสังคมไทยจะน่าอยู่ถ้ามีคนแบบพี่เยอะ

บอกอีกนะคะบอกว่าบางคนบอกว่านายหล่อมากสุดยอด
เป็นคลิปวีดีโอที่แปลกเพราะผมดูไปแล้วก็ยิ้มไป
แบบมีความรู้สึกยังไงไม่รู้อะ

สรุปว่านี่คือคลิปไวรัล
คลิปที่มีการบอกต่อมีการเผยแพร่แชร์กันไป
แบบเป็นคลิปน้ำดีสมควรได้รับการชื่นชมนะคะ
ที่มาที่ไปจะเป็นยังไงไม่รู้
รู้แต่ว่าภาพที่เราเห็นมันประทับใจจริง
มันดีมากเลยค่ะ ต้องชื่นชมเลยนะคะ เราจะหยุดกันหรือยังคะ ใช่
ตอนแรกก็ดีหลังเหมือนเราทำประชดเขา
เราอยากปรบมือให้เขาแบบยาว
ปรบมือจากใจเลยแบบว่าเป็นคลิปที่เห็นแล้ว
ไม่ต้องพูดอะไรก็ยิ้มแล้ว
ความสุขกันไปเพราะฉะนั้นเนี่ยใครเห็นแล้วรู้สึกว่าเราอยากจะทำดีบ้าง
เล็กน้อยที่เราทำได้อาจจะไม่ต้องใช้เงินทองมากมาย
ต้องใช้กำลังเยอะทำในสิ่งที่เราทำได้ก็ทำให้คนอื่นมีความสุขได้เหมือนกัน